กลับมาช่วงนี้ไปดูคู่รักดาราที่รักเด็กกันเป็นพิเศษหน่อยละกันนะคะ
สำหรับช่วงนี้เอมมี่กับซีซีวัดนั่นเองค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเห็นลูกเห็นหลานใครตอนนี้ก็เหอไปซะหมดนะคะ
โดยเฉพาะลูกสาวของเพื่อนซีอย่างน้องมียานั่นเองค่ะ

มีเหมือนกันแต่มาคิดคิดดูอีกทีเออก็อยากอยู่สองคนเหมือนกันก็แฮปปี้ดีเอายังไงดีเธอเองเนี่ยยังคงลังเลกับหัวจิตหัวใจในตัวเองอยู่เหมือน

ก็เลยกะว่าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าจะมี
ก็อาจจะแบบปีนี้ก็อาจจะปล่อยเลย
แต่ว่าคือมันก็ยังยังค่อนไปทางที่จะอาจจะไม่
พี่ซีเขาจริงเขาดูอยากมีไหมครับ

ว่าเราแบบว่าเราโอเคกันสองคนอะไรอย่างนี้
ไว้ถึงวันที่โอเคอยากจะมีจริง
แล้วค่อยมีก็คงยังไม่สายไปนะคะ

หัดเลี้ยงลูกของเพื่อนไปก่อนกันแล้วกัน